อียิปต์ยังเป็นดินแดนที่นักโบราณคดียังคงค้นหาอารยธรรมที่ซุกซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ
มีเมืองในตำนานอีกหลายเมืองที่ยังหาไม่พบ
และก็ต้องใช้เวลากว่า สิบหก ปีนะครับในการขุดค้นและนำขึ้นจากใต้ท้องทะเล
นอกจากการขุดค้นเมืองโบราณในครั้งนี้จะเป็นกุญแจไขข้อสงสัยหลายอย่างให้กับนักโบราณคดีแล้ว
โบราณวัตถุส่วนหนึ่งยังทำให้เราได้เห็นถึงความสวยงามของศิลปะแบบผสมผสานของสองอารยธรรมระหว่างกรีกกับอียิปต์อีกด้วยครับ
นี่คือรูปสลักเทพเจ้าแฮปปี้เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ผู้บันดาลให้เกิดแม่น้ำไนล์
และนี่คือจุดที่นักโบราณคดีค้นพบรูปสลักนี้ใต้ท้องน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พร้อมกับโบราณวัตถุชิ้นอื่นๆ
หลังจากทีมนักโบราณคดีค้นคว้า
และเริ่มภารกิจสำรวจเมืองโบราณ
ที่มีชื่อว่าโทนิสเฮลาเคลอนและคาโนปัส
ซึ่งคาดว่าได้จมอยู่ใต้บาดาน

ภารกิจนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จากการนำเครื่องบินสำรวจเหนือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ก่อนจะเริ่มสำรวจใต้ทะเลอย่างจริงจัง

โดยอาศัยนวัตกรรมการสำรวจ
เพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ในสมัยนั้น
พบเมืองโบราณทั้งสองเมือง

รวมทั้งรูปสลักเทพเจ้าแฮปปี้ชิ้นนี้ด้วย
แฟรกก๊อตดิโอผู้อำนวยการสถาบันโบราณคดีใต้ทะเลของยุโรป
บอกว่าเฉพาะรูปสลักชิ้นนี้เพียงชิ้นเดียว
ก็ทำให้ทีมนักโบราณคดีต้องตกตะลึง
ถึงความยิ่งใหญ่ไปตามกัน
Came across an unbelievable statue, the statue of Hapi. เขาบอกว่า แม้รูปสลัก นี้จะถูก พบใน สภา พ แตกเสีย หา ย It was broken into pieces.
แต่เมื่อพวกเขาพบชิ้นส่วนศีรษะ
ก็ถึงกับอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่เบื้องหน้า
ผู้เชี่ยวชาญตั้งสมมุติฐานว่า
เมืองโบราณโทนิสเฮลาเคลอนและคาโนปัส
มีชีวิตอยู่จนกระทั่งประมาณคริสต์ศักราชที่ เจ็ดร้อย
เนื่องจากทั้งสองเมืองค่อยถูกกลืนไปอยู่ใต้ท้องทะเล
สถานการณ์เดียวกันกับที่เมืองเวนิสของอิตาลี

ค่อยเคลื่อนย้ายโบราณวัตถุทั้งหมดขึ้นสู่ผิวน้ำ
ซึ่งนอกจากรูปสลักแฮปปี้แล้ว
ยังมีจารึกอายุราว สามร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล
นำไปสู่การไขปริศนาเกี่ยวกับชื่อของเมือง
ที่นักโบราณคดีสงสัยมานาน
ขณะเดียวกันยังพบรูปสลักเทพเจ้าอาซิโนที่สอง
ซึ่งภัณฑารักษ์ของงานจัดแสดงนี้บอกว่า
ลายผ้าของโบราณวัตถุชิ้นนี้
สื่อให้เห็นถึงร่องรอยของอารยธรรมร่วม
ระหว่างอียิปต์และกรีกที่ดีที่สุดอีกชิ้นหนึ่ง
บอกว่าทันทีที่ได้เห็นก็รู้เลยว่า
ไม่ต่างจากโบราณวัตถุลักษณะเดียวกันชิ้นอื่น
แต่ความโดดเด่นของชิ้นนี้อาจถือได้ว่า
นี่อาจเป็นรูปสลักหินชิ้นแรก
ที่มีความผสมผสานอย่างลงตัว
และสมบูรณ์แบบที่สุดระหว่างกรีกและอียิปต์โบราณ
ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่นักโบราณคดีค้นพบ
ยังเชื่อมโยงไปถึงเทพเจ้าโอซีริส
และการเฉลิมฉลองของชาวเมืองโบราณในขณะนั้นด้วย
แม้การค้นพบเมืองโทนิสเฮลาเคลอนและคาโนปัส
ของนักโบราณคดีบริเวณใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ไขข้อสงสัยของนักโบราณคดีได้หลายอย่าง
แต่ผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อว่านี่เป็นเพียงส่วนเล็กของความยิ่งใหญ่

ก็อดดีโอประเมินว่าด้วยพื้นที่ของเมืองใต้บาดานทั้งสองแห่ง
นักโบราณคดีน่าจะทำการขุดค้นไปแล้วไม่น่าจะเกินร้อยละห้า
และแน่นอนว่าการขุดค้นจะยังดำเนินต่อไป
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
ก็จะถูกจัดแสดงให้ผู้สนใจเข้าชม
จนถึงช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน